มาดูเรื่องใหญ่ระดับโลกฟังแบบนี้เหมือนไกลตัวแต่ใกล้ตัวมาก
ฉันหมายถึงกำลังเรื่องของที่กำลังแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา
ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกจับตาโดยเฉพาะที่จีนแล้วไทยเองตอนนี้มีผู้ป่วยด้วย
เดี๋ยวเราจะอัปเดตสถานการณ์ให้ค่อยเรียงลำดับกันไปนะคะ
และเบรกนี้จะให้ข้อมูลในทุกแง่มุม
คือให้ตระหนักแต่ไม่ให้ตระหนก
การรับข้อมูลรับไปเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันตัวไงคะ
เราจะได้รู้วิธีว่าหลังจากนี้ไปเราควรจะทำอย่างไร
เพื่อที่จะรับมือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ในบ้านเรากันก่อนนะคะ
ก็ออกมาแถลงข่าวยืนยันเรื่องของสถานการณ์ว่าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย
คือมีผู้ติดเชื้อเนี่ยแปดรายแต่ว่าห้ารายเนี่ยคือ
รักษาอาการหายปกติกลับบ้านได้แล้วนะคะ
เหลืออีกสามรายเท่านั้นที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่มีการประชุมกันเสร็จสิ้นและกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับมาตรการป้องกันการควบคุมไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในไทย
คุณอนุทินก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่าล่าสุดพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
จากเดิม ห้า รายเป็น แปด ราย อันนี้ตัวเลขล่าสุดนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเจ็ดรายเป็นหญิงไทยที่กลับจากการท่องเที่ยว
ที่เมืองอู่ฮั่นหนึ่งรายซึ่งขณะนี้เหลือเพียงสามรายที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รายแรกเป็นหญิงชาวจีนอายุ สามสิบสาม ปี รักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
ส่วนรายที่สองเป็นหญิงชาวจีนอายุห้าสิบเจ็ดปีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร
ส่วนหญิงชาวจีนรายที่สามอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนในอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้ค่อนข้างสบายใจได้เพราะทั้งสามรายอาการดีขึ้นตาม
ลำดับในประเทศไทยยังไม่มีผู้เสียชีวิตยืนยันแบบนี้นะคะเรื่องของการแพร่ระบาดในประเทศไทย
ยังสามารถควบคุมได้ยังไม่มีการแพร่ระบาดคำว่าแพร่ระบาดหมายถึง จากคนไทยไปคนไทย
เพราะแปดคนที่เราพบเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเดินทางมาจากแหล่งที่กำเนิดของเชื้อ
ไปติดเชื้อมาจากนอกประเทศเราไม่ได้ติดจาก ภายในประเทศเรา ใช่
ไปติดเชื้อจากข้างนอกแล้วเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
คุณผู้ชมตอนนี้เอาแบบนี้กันก่อนนะคะคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเชิญแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับโรคนี้ มาติดตามสถานการณ์ทำให้มั่นใจได้ว่ายังสามารถควบคุมได้ส่วนโอกาสที่เชื้อไวรัส
จะรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่มาตรการการคัดกรองและการคัดแยกผู้ป่วย
ซึ่งมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนอกจากมาตรการการคัดกรองและแยกผู้ป่วยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อของไวรัสโคโรนาเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์มันตัวมันเอง
เพราะเชื้อตัวนี้มันมีความแข็งแกร่งมากดิฉันพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญจากศิริราชพยาบาลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอา
แต่ว่าเอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ คุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เลยขอร้องบอกว่าอย่าวิตกกังวล
ขณะที่การประชุมเนี่ยยืนยันว่าสถานการณ์เนี่ยไม่รุนแรงถึงขั้นต้องปิดประเทศเราก็ถามว่าเอ๊ะจีนเขาปิดประเทศแล้วเราเองต้องมีการปิดประเทศหรือไม่
เพราะคุณอนุทินบอกว่ายังไม่ต้องปิดประเทศตอนนี้เนี่ยยังเอาอยู่ยังควบคุมได้ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ไม่ให้เข้ามาเลยไม่ต้องมาเที่ยวเลยประกาศปิดประเทศเลย นะครับมันก็จะเป็นการ ตัดสินใจที่ที่ที่ รวดเร็วเกินไปนะครับแล้วก็ สถานการณ์ยังไม่ถึงจุดนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่ตัดสินใจอะไรเพียงแต่ว่าเรา ดูสถานการณ์บางครั้งเรารุกเราก็จะกระทบต่อชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนเกิดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับต่างๆที่กำลังไปได้ด้วยดี
คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องช่างน้ำหนักว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องทำแน่นอนการควบคุมโรคการแพร่ระบาดต่างอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องช่างน้ำหนักเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยเพราะถือว่าเป็นฟันเฟิงสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าไปได้นะคะก็ต้องมีการช่างน้ำหนักกันให้ดีคือคุณอั
บอกไว้ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้บทสัมภาษณ์บอกว่าสุขภาพคนในบ้านเราสำคัญที่สุด
อ่ายืนยันแบบนี้นะคะและช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
ก็จะมีเรื่องของการประชุม การประชุมเนี่ย
ก็จะแบ่งเป็นหลายหน่วยงานเพราะว่าเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะ
มันต้องมีหลายหน่วยงานนะที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้
เรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดก็จะมีการประชุม
อีกเรื่องหนึ่งก็จะต้องมีการประชุมเช่นเดียวกันเพราะว่ามีคนไทยนะคะ
อาศัยอยู่ในประเทศจีนทั้งไปเรียนทั้งไปทำงานค่อนข้างเยอะใช่
และในจุดที่เกิดการแพร่ระบาดเองในเมืองอู่ฮั่นมีนักเรียนเหมือนกัน
มีคนไปทำงานเหมือนกันก็จะมีการประชุมวันนี้นะคะ
ว่าจะนำตัวพวกเขากลับสู่ประเทศไทยอย่างไรเพราะมีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในอู่ฮั่นและเมืองใกล้เคียงซึ่งถือว่าค่อนข้างเสี่ยง
ต่อการแพร่ระบาดนะคะเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้อาหารขาดแคลน
เสี่ยงติดเชื้อออกไปไหนก็ไม่ได้แม้เมืองเนี่ยมันจะเงียบ
แต่มันมีความวุ่นวายซ่อนอยู่ในนั้นเขาบอกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก
เช่นเดียวกันนะคะเอาไปดูโพสต์หนึ่งโพสต์ก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นสาวไทยอาศัยอยู่ในมณฑลหูเป่ยประเทศจีน
โพสต์ภาพที่แชทคุยกับเพื่อนหลังจากที่เชื้อไวรัสโคโรนาแพร่ระบาด
เธอเนี่ยเล่าถึงความน่ากลัวนะคะเพราะต้องเผชิญเมื่อมีคำสั่งปิดเมือง
คนที่ติดเชื้อเขาไปถมน้ำลายใส่ลิฟต์บางคนวิ่งเคาะห้องคนอื่นไปทั่วค่ะ
ทุกคนก็เลยไม่กล้าออกไปไหนเก็บตัวอยู่ในห้อง
จากนี้เธอบอกว่าเธอเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเลยลักษณะคือจู่
ยืนอยู่แล้วก็ล้มลงเลยนะคะรวมถึงเรื่องของอาหารตอนนี้
เธอก็พยายามกักตุนไว้นะก่อนหน้านี้แต่มันก็หมดลงเรื่อย
เพราะว่าหลังจากนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะปิดเมืองทั้งเมือง
ชีวิตลำบากขนส่งก็ไม่ได้ไม่มียารักษาไม่มีวัคซีน
ไปโรงพยาบาลไม่ได้จากนั้นเธอก็โพสต์ข้อความขอบคุณครอบครัว
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะคือตอนนี้ติดต่อสถานทูตปักกิ่งแล้ว
รอขอความช่วยเหลือจากทางการจีนค่ะขณะเดียวกันนะคะ
มีนักศึกษาไทยที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอูฮันใจกลางเลย
โพสต์ข้อความเล่าถึงสถานการณ์การระบาดค่ะบอกว่าตอนนี้ขาดแคลนอาหารหนักเลย
นักศึกษาส่วนใหญ่ไม่มีอาหารเพียงพอเพราะบางคนก็ไม่ได้ออกไปกักตุนไว้
เนื่องจากมีการปิดเมืองแบบกระทันหันออกไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ เนี่ย
เป็นเมืองร้างไปเลยนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้มหาวิทยาลัย
ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเพื่อนต่างชาติคนอื่นได้รับความช่วยเหลือจากสถานทูต
ตัวเองก็เลยขอความช่วยเหลือจากทางการไทยบ้างให้เข้ามาช่วยเหลือบ้าง
คือเห็นเพื่อนต่างชาติเขาได้รับความช่วยเหลือแล้วตอนนี้เริ่มได้รับความช่วยเหลือแล้ว
ตัวเองอยากให้ทางการไทยช่วยเหลือตัวเองบ้าง
จะบอกว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่จุดประเด็นเลยนะคะที่ทำให้ทางการไทยเนี่ยต้องย้อนกลับมาคิด
จะต้องมีความสำคัญไหมจะต้องไปเดินเดินทางไปรับนักศึกษา

หรือว่าปล่อยไม่ใช้คำว่าปล่อยหรือว่าจะให้เขาอยู่แบบนั้น
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในขณะที่อยู่นั้นหรือจะให้เขากลับมาดีเนี่ยนะคะ
และเธอก็พูดต่อนะบอกว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะอดอาหารตายหรือเปล่าหรือว่าจะติดเชื้อตาย
ตอนนี้อยากกลับบ้านมากรอด้วยความหวัง
โพสต์นี้อย่างที่คุณโรสลินบอกโพสต์นี้พอออกไปนี่แหละ
เป็นการจุดประกายว่าเราจะต้องไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะมีท่าทีจากทางรัฐบาลออกมาแล้วนะคะ
คือช่วงบ่ายวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาหารือในแนวทางการเตรียมเครื่องบินจากไทยไปรับที่อู่ฮั่น
คือตอนนี้เขาปิดเมืองนึกสภาพปิดเมือง
การจราจรต่างการขนส่งต่างเขาปิดหมดเที่ยวบินค่ะเออเที่ยวบินพาณิชย์นะ
ย้ำว่าเป็นเฉพาะพาณิชย์นะคะขาเข้าขาออกคือปิดหมด
จองตั๋วกลับบ้านเองก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
บินไปรับคนไทยที่อู่ฮั่นกลับประเทศไทยใช้คำว่าทันทีเลย
ถ้าการประชุมมีผลออกมาอย่างไรในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่นักศึกษาไทยที่ไปเรียนที่เมืองอู่ฮั่น
มีการโพสต์ออกมาแล้วก็เป็นการจุดประกายจุดประเด็นทำให้ทางการไทย
ก็ต้องมีการคิดทบทวนเรื่องของการไปรับตัวนักศึกษา
แล้วก็คนทำงานอยู่ที่จีนกลับมาเนี่ยนะคะ
มีอีกหนึ่งคนค่ะคุณทวีวัฒน์ชอบดีงาม
เป็นนักศึกษาไทยที่ไปเรียนอยู่ที่จีนเหมือนกันที่ฉงชิ่งของจีนนะคะ
ซึ่งสงชิ่งเนี่ยเป็นเมืองที่ติดกับอูฮัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้คุณทวีวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
เราจะไปพูดคุยกันสดกับคุณทวีวัฒน์ชอบดีงาม
นักศึกษาไทยที่ไปเรียนอยู่ที่จีนนะคะ

ครับ สวัสดีครับ คุณรสรินคุณพัชราครับ ค่ะ
คุณทวีวัฒน์ตอนนี้กลับถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ปลอดภัยดีนะคะไปไปโรงพยาบาลตรวจโรคบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไป ขอบโลก
เพราะว่า ตอนที่มา ถึงท่าอากาศยาน ท่ากระบี่เนี่ย
เขาไม่ได้มีการกักกันโรคใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวนะคะคุณทวีวัฒน์เนี่ยเดินทางจากเมืองไหนมาลงที่กระบี่นะคะ
ผมได้กลับมา อ่าจากราชการ

อากาศยานนานาชาติฉงชิ่ง
ค่ะ คืนวันที่ ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่อง
ที่ ท่าอากาศยานนานาชาติ

ลงที่กระบี่เนี่ยมีการตรวจคัดกรองหรือว่าดูแลเราอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เท่าที่เห็นมานะครับ จากตั้งแต่ลงเครื่องนะครับก็ ไม่ได้มีมาตรการ คัดกรองการกักกันโรคเท่าเท่าที่ควรนะครับ
คำว่าเท่าที่ควรเนี่ยคือเขาทำอะไรบ้างคะปล่อยให้เดินเข้ามาเลยหรือว่ามีการวัดอุณหภูมิอะไรบ้างคะ
อ่าก็ จะมีแค่เจลล้างมือที่ให้ให้ให้ให้กดล้างมือแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีเครื่องวัดอะไรเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าสนามบินใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเอ๊ะ
ค่ะมีการซักประวัติพูดคุยไหมคะว่ามาจากเมืองไหนอะไรยังไง

จากประเทศของเขาอะเขาผม ผมโดนซักประวัติอะไรพวกเนี้ยครับ ค่ะ
โดน ตรวจ กองอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋ออ๋อ อ๋อหมายหมายถึงว่า
ก่อนที่คุณทวีวัฒน์จะเดินทางออกมาจากจีนเนี่ยนะคะ
คือเขามีการซักประวัติเหรอคะ อ๋อ ครับ ซักประวัติว่าเอ่
ทำไมมา เมืองนี้ทำไมไม่บินตรง เกี่ยวกับเรื่องอ่า
แผนการเดินทางอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาเกรงว่า ผมมาจาก
อู่ฮั่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพื้น ที่แถวนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงครับ อ๋อ ค่ะกลัวว่าหลบหนีมาจากในเมืองอู่ฮั่นใช่ไหมคะ
เพราะว่าอูฮันเองเขามีการปิดประเทศแล้วทีนี้ตอนนี้เพื่อนเพื่อนของคุณทวีวัฒน์ที่อยู่ที่จีนเนี่ยนะคะ
ที่มหาวิทยาลัย ชงชิ่งก็ดีหรือว่ามหาวิทยาลัยที่อยู่ในจีนต่างๆก็ดีเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยทยอยเดินทางกลับไทยกันหมดแล้วไหมคะ เอ่อก็ ส่วนใหญ่นะครับ
เอ่อเดินทางกลับไทยกันหมดแล้ว แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่จะเอ่อ
เขายังไม่ได้กลับกลับกลับไทยครับ ค่ะ และคุณทวีวัฒน์ได้ติดต่อเพื่อนกลุ่มนี้ไหมคะ
ที่ยังคงอาศัยอยู่ที่ในประเทศจีนได้พูดคุยกันไหมคะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไร
ก็ได้พูดคุยกันตลอดนะครับ ค่ะเขาว่ายังไงบ้างคะ เอ่อ
ก็ช่วงนี้นะครับก็ อ่า
ฮัลโหลครับ ค่ะได้ยินค่ะ ค่ะเชิญค่ะ อ่าครับ ช่วงนี้ครับก็ อ่า
พวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเสบียงอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่ม ซื้อยากอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อนี่ไง
ค่ะเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นภาพที่เห็นคือเกลี้ยงซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยใช่ไหมคะ
แล้วที่สำคัญคือ แมสครับแมสที่หน้ากากอนามัยครับ
หาซื้อได้ยากมากแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงอะครับ ค่ะเอ๊ะเห็นเห็นบอกว่าทางการญี่ปุ่นเองเนี่ย
มีการ บริจาคหน้ากากอนามัยให้กับคนจีนด้วยใช่ไหมคะ
ลำเลียงโดยโดยเครื่องบินใช่ไหมคะ ใช่ครับ และได้รับบ้างไหมคะ
ในในฐานะที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่จีน อ๋อก่อนก่อนหน้านี้ยังยังไม่ได้รับอะครับ
แต่ว่าทางสื่อมวลชนท้องถิ่นได้ ประชาสัมพันธ์ เป็นกระบอกเสียงให้กับเอ่อ
ประชาชนในพื้นที่ในเขตนั้นๆนะครับ ค่ะค่ะ เอ๊ะแล้วแล้วเอ่อ ค่ะ
ตอนนี้นี่เราจะกลับไปเรียนเมื่อไหร่อะคะ ก็ตอนนี้ข่าวจากทางมหาลัยก็คือ
เขายังไม่ให้จองตัวกลับอะครับเพราะว่าเขาให้เฝ้ารอดูสถานการณ์ก่อนครับ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยคือปิดเมืองแล้วแล้วก็คนที่เป็นนักศึกษาที่อยู่ที่นู่นเนี่ย
ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ถูกไหมคะ เอ่อเห็นบอกว่า ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยนี่ถึงขั้นผิดกฎหมายเลย
คุณทวีวัฒน์ อ๋ออันนั้นใน มันจะเป็นนโยบายในส่วนส่วนของอ่า
จังหวัด ในอู่ฮั่นเองนะครับในมณฑล เอ เพราะ ว่า เพราะว่า ในแต่ละมณฑลก็จะมีมี อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าไง มีกฎหมายมีมาตรการของเขาอะนะคะ ค่ะ ใช่ครับ อ่า
ขอบคุณคุณทวีวัฒน์ชอบดีงามด้วยนะคะคือคุณทวีวัฒน์เนี่ยเป็นนักศึกษานะคะ
ที่เดินเพิ่งเดินทางกลับมานะคะก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการของเราเอง
มาตรการของทางจีนเองก็เป็นความรู้เพิ่มเติมของเราในช่วงนี้นะคะ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี่คือชื่อเต็มของไวรัสเขานะคะ
เพราะว่าเขามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยเนี่ยนะคะเอามาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อ
คือหลายประเทศทั่วโลกมียอดผู้ติดเชื้อขึ้นมาแล้ว
รวม สิบสาม ประเทศ สิบสาม ประเทศที่ไม่นับประเทศจีนนะต้นตอเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นภาพกราฟิกที่เราทำให้ดูประเทศไทยณจนถึงวันนี้ล่าสุด
แปด คนเท่ากับฮ่องกงแล้ว มาเก๊าตามมาค่ะ ซึ่งเท่ากับสหรัฐอเมริกา ใช่
ประเทศละห้าคน มาเลเซีย ออสเตรเลีย ประเทศละสี่คนด้วยกัน
ซึ่งเข้ากับสิงคโปร์ด้วยนะคะส่วนญี่ปุ่นไต้หวัน
ฝรั่งเศสและเกาหลีใต้สามคนเท่ากันเวียดนามสองคน
และที่เนปานนะคะมีผู้ติดเชื้อตอนนี้หนึ่งคนด้วยกันค่ะ ค่ะ
มาทำความรู้จักกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันหน่อยนะคะ
เขามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้มี การตรวจพบประมาณสองเดือนที่ผ่านมาแล้ว ใช่
แต่ว่าเขาก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยและข้อมูลล่าสุดเป็นการแถลงจากทางการจีนนะคะ
ก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขจีนออกมายืนยันว่าผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ซึ่งมีต้นต่อจากอู่ฮั่นตอนนี้ คนที่เขาอยู่ในระยะฟักตัว
อาการยังไม่แสดงก็สามารถทำให้ผู้อื่นติดเชื้อไปด้วยได้
ใช่ค่ะ คือ คือเมื่อวานเนี่ยก่อนที่รัฐมนตรีสาธารณสุขของจีนเนี่ยจะออกมาแถลงข่าว นี่คือ ข้อมูลล่าสุด
ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอที่ศรีราชพยาบาลเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ
เรื่องของการแพร่ระบาดการติดเชื้อไวรัสโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เลย
บอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยเวลาคนติดเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็จะมีระยะฟักตัว
สมมุติว่าคุณติดเชื้อมาเนี่ยคุณก็จะมีระยะฟักตัว สองถึงสิบสี่ วัน
คือสูงสุดสิบสี่วันคุณจะไม่มีอาการใดทั้งสิ้น

หลังจากนั้นวันที่สิบห้าคุณจะเริ่มมีอาการแล้ว

ปกติระยะฟักตัวจะไม่มีการแพร่เชื้อ
แต่หลังจากนั้นก็จะมีการแพร่เชื้อ
ทีนี้ระยะฟักตัวมันกลับกลายเป็นว่าแพร่เชื้อได้

คุณก็เป็นภาหะคุณก็สามารถแพร่เชื้อได้

เอาอัปเดตเกี่ยวกับตัวเลขผู้เสียชีวิตเฉพาะที่จีนนะคะ
ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นแปดสิบศพเพิ่มขึ้นสี่เท่า
จำนวนผู้ติดเชื้อ สองพันแปดร้อยสิบสี่ ราย
และตอนนี้เองนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนเนี่ย
ในจำนวนนี้ สี่ร้อย รายอาการวิกฤต
โดยพบผู้ติดเชื้อในมณฑลหูเป่ยเพิ่มขึ้น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ฮ่องกงอีกสองรายค่ะ
ขณะเดียวกันจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนที่รักษาหาย
เฉพาะที่รักษาหายนะคะห้าสิบเอ็ดราย
และมีผู้ป่วยเฝ้าระวังอีกถึง
คุณผู้ชมคะ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย

มีคำสั่งปิดเมืองตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

นางหลินเหวินหัวชาวเมืองอู่ฮั่นขับรถตระเวนไปรอบเมือง

เธอพาคือใช้คำว่าคนทั่วโลกเลยนะ

เธอพาคนทั่วโลกไปดูเลยว่าอู่ฮั่นเนี่ยเป็นยังไง
ถนนหนทางบ้านเมืองร้านค้าเงียบเหงา
มีการตั้งด่านตรวจเข้มงวดหลายจุด

สินค้าอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็น
หมดร้านเลยใช้คำว่าเกลี้ยงเลย
แต่จุดที่มีคนเยอะคือโรงพยาบาล ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพในโลกโซเชียลมีเดีย

คือแน่นออกันแบบคือรอไง
รอไปตรวจว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า

บางคนบอกตายตายตายตายตายทำไงอะ

โรคนี้ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะตายทุกคนนะคะ
ถ้าเกิดว่าเรารักษาทันท่วงที
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้

ลำดับเรื่องของการที่จะป้องกัน

ล้างมือบ่อยหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่มีผู้ป่วย

ถ้าเกิดว่าท่านสงสัยว่าตัวท่านติดเชื้อ

หมายเลขหนึ่งสี่สองสองกรมควบคุมโรค
คือคุณหมอแนะนำมาแบบนี้บอกว่า

อย่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ

แม้ว่าคุณจะใส่หน้ากากอนามัย

โทรไปจะมีรถของโรงพยาบาลมารับท่านถึงที่เลย

ถ้าเริ่มมีอาการลักษณะคล้ายหวัดนะคะ

สงสัยตัวเองไปกันได้เลยนะคะ
ฝากเกี่ยวกับเรื่องของการล้างมือบ่อย
เขาบอกเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยป้องกันได้ด้วย
เพราะว่าเชื้อมันแพร่ได้ดีในสภาวะอากาศที่มันร้อนชื้น
เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่แหละนะคะ